พรุ่งนี้แล้วนะคะที่แฟนๆไทยรัฐทีวีจะได้ชมละครน้ำดี

จากบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมท
เป็นผลงานการเขียนของท่านที่ร่วมสมัยไม่เคยล้าหลังนะคะ
คุณรงสิริสารสุนทรผู้กำกับละครเรื่องไผ่แดงนะคะ
ก็เลยฝากเชิญชวนแฟนไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าให้รอติดตามละครน้ำดีเรื่องนี้พร้อมกันนะคะ
ออกอากาศพรุ่งนี้เป็นวันแรกหลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์
เพราะฉะนั้นรอติดตามกันด้วยนะคะ
นอกจากการหยิบบทประพันธ์ชั้นครูมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์
เพื่อสะท้อนภาพของคนในสังคมไทยได้อย่างลงตัวแล้วก็ไม่เคยล้าสมัยแล้ว
ยังเน้นความพิถีพิถันในการถ่ายทำ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบมีอรรถรสมากขึ้น
ส่วนกระแสที่มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
ไผ่แดงเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองสะท้อนปัญหาการเมือง
ทำไมมาลงจอช่วงที่เราใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งพอดี
ภูมิกับบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่มีอะไรในกอไผ่นะ
มันเป็นแค่จังหวะก็เท่านั้นไม่มีนัยยะอะไรเลย
เพราะว่าเขาก็ถ่ายทำแล้วก็วางโปรแกรมกันล่วงหน้าอยู่แล้ว

มีข่าวดีให้ชมแล้วก็มีละครดีให้ดูด้วยนะฮะ